โรงพยาบาลบางสะพานน้อย

สงครานแล้วก็ตีกันมาจากที่อื่น
แล้วเจ็บต้องมาโรงพยาบาลมาเจอกันที่นี่อีก

เข้าใจไหมว่าโรงพยาบาลคือสถานที่สำหรับอะไรบ้าง

ช่วงนาทีที่กลุ่มวัยรุ่น

ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบางสะพานน้อย

ทั้งตำรวจทั้งทหารเข้ามาระงับเหตุนะฮะ

เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำงาน
กันอยู่ก็ต้องโอ้โหมาวุ่นวายเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นสองกลุ่ม

ในช่วงของการเล่นสงครานเนี่ยแหละนะครับ

อยู่ที่แถวร้านอาหาร

ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางสะพาน
คนบาดเจ็บเนี่ยชื่อว่านายสมยศทองรัก

ก็ถูกนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อย หลังจากนั้น
กลุ่มคนเจ็บอ่าก็มาดูเพื่อนค่ะอ่าอีกกลุ่มนึง
ก็ มาเหมือนกันนะมาที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
มาเจอกันอีกนะครับ แล้วก็มารุมทำร้ายกันอีกนะครับ
นายคงศักดิ์ศรีสุนทรโวหารเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลบางสะพานน้อยบอกว่าตอนกำลังรักษาผู้บาดเจ็บอยู่
มีแพทย์มีพยาบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ห้าคน
กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
ก็เปิดประตูห้องฉุกเฉินออกไปดู พบว่ามีกลุ่มคนกำลังตีกัน ค่ะ
ตำรวจกับทหารมาช่วยกันห้ามปราม ซึ่งยอมรับว่าตอนนั้น
ห้องปฏิบัติงานฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ยซึ่งมันควรจะเป็นห้องที่
เป็นสถานที่ที่มันปลอดภัยที่สุดแล้ว ใช่เพราะเจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา
กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีความปลอดภัยเลยเพราะมันตีกันมั่วไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งของโรงพยาบาลบางสะพานน้อยที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าจากการตรวจสอบแล้วก็
ไม่พบทรัพย์สินอะไรของโรงพยาบาลเสียหายนะครับ
มีพระพุทธรูปที่ถูกหยิบฉวยมาเป็นอาวุธ โอ้โห
มันไปหยิบพระพุทธรูปมาเป็นอาวุธ เสียนพระเนี่ยแตกหักไปเลยนะฮะ
กลัวตกใจตกใจเลยค่ะ เออเวลาเข้าเวรเคยเจอแบบนี้บ้างไหมอะ
คือเคยเจอค่ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นนี้ค่ะ ค่ะ
มันแค่เล็กน้อย ค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลย
กลุ่มวัยรุ่นมีอาวุธอะไรที่ดูน่ากลัว โชคโชคดีที่ไม่มีค่ะ ค่ะ
อันนี้คือใช้มืออย่างเดียวเลยมือเท้าแล้วก็พระองค์พระเนี่ยค่ะ
ที่ใช้เครื่องหัวกันแตกค่ะ คนเจ็บคนแรกที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ชื่อนายสมยศทองรักอายุยี่สิบ อืมค่ะ อันนี้ก็ยังพอวัยรุ่น
แต่ไม่ใช่ว่าวัยรุ่นก็จะทำอย่างนี้ได้นะส่วนคนอื่นอื่นที่ตามกันมานะครับ
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะตามกันมาแล้วมาตีกันเพิ่ม
ทำร้ายกันเพิ่มในโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็เจ็บเพิ่มอีกหกคน
มีนายอนุวัฒน์ภูนทองอายุสามสิบสามนายสุริยะชุ่มชื่น
กับนายอาชาในบัวคำสองคนนี้อายุยี่สิบเก้าค่ะ
สามคนนี้เป็นฝั่งของคนเจ็บมาดูเพื่อน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคู่กรณีตามมา ตามมาเอาเรื่องเขาที่โรงพยาบาลอีก
นายชาวลิศโอ๊ตทวีอายุสามสิบสอง
แล้วก็นายจรรย์ปานพรมอายุยี่สิบเก้า
เป็นวัยกลางคนกันได้แล้วหรือยัง ก็ประกาศรายชื่อให้
จะได้บันทึกไว้เป็นเกียรติประวัติ สำหรับคนพวกนี้ อืม ภาคภูมิใจไหมคะ อืม
พันธุ์ตำรวจเอกนัทพลโกมินชาติภูมิกับการสพบางสะพานน้อยบอกว่า
ตำรวจจะดำเนินคดีกับทุกคนนะฮะที่เข้าไปก่อเหตุวุ่นวายที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นสั่งให้พนักงานสอบสวนนำภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
มาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุในสถานที่ราชการ
ให้ดำเนินคดีทั้งหมดทุกคน
ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิด จะมาบอกไม่ได้ว่าเอา
ผมไม่ได้ทำอะไรผมมาเฉยผม ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับเขา
แค่ไปห้ามอะไรก็ไม่ได้ มาด้วยกันก็ไปด้วยกันค่ะ
ใช่ตอนนี้ทราบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ส่วนทางนิติกรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคิริขัน
ก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีเช่นกันอ่าอย่าลืมเรียกค่าเสียหายด้วยนะฮะ
เอาทางแพ่งด้วยแม้ว่าจะไม่ได้มีทรัพย์สินเสียหายอะไรมาก
แต่ว่าต้องเรียกให้เข็ดอืมครับ ทีนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
แพทย์สามารถธีรศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีริขันธ์และคณะ
ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในคืนเกิดเหตุด้วยนะคะ
ก็คงจะเสียขวัญประมาณนึงเหมือนกันทั้งหมอทั้งพยาบาลครับ
ก็บอกค่ะว่าสำหรับกรณีคนตีกันที่โรงพยาบาลจะวัยรุ่นจะเป็นใครก็ตามเนี่ย
เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินเราก็อ่านข่าวกันหลายต่อหลายข่าวแล้ว
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็กำชับให้ดูแลบุคลากรสาธารณสุขอย่างเต็มกำลังและเต็มความสามารถด้วย
หลังจากนี้ก็ได้ไปขอบคุณตำรวจที่ช่วยระงับเหตุแล้วก็ปรึกษาหารือเลย
หาแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกในอนาคต
และจะมีการวางมาตรการในการเข้าระงับเหตุในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกด้วย อืม อืม ดูนะ
นี่คุณผู้ชมไลน์มาบอกบางสะพานยังมีเล่นสงกรานคอนเสิร์ตถึงวันพรุ่งนี้ด้วย
อ๋อเหรอฮะก็งานเขาจัดดีก็ไปได้ให้ไปร่วมได้
คือเราร่วมเทศกาลอย่างสนุกไม่ได้เหรอ?
ไม่ต้องนองเลือดได้ไหมอะ ก็มันก็ยังมีคนพวกนี้อยู่ไงนะ